คลิปแรกค่ะเป็นคลิปทำร้ายร่างกาย

ใช่ค่ะอายุน่าจะไม่เกินหมอปลายนะ
ดีไม่ดีอาจจะประมาณมัธยมต้นด้วยซ้ำ

ค่ะแล้วสรุปสุดท้ายแล้วหลังจากที่มีคนเข้าไปดู
เขาก็ไปตามหานะอยากรู้ว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนนะคะ
สรุปแล้วมีการพูดคุยกันในโลกโซเชียลมีเดีย
ก็คือคอมเมนต์ตามหาสถานที่ไปเจอแล้วนะคะ
ก็คือสะพานข้ามคลองชนลประธานอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
และนักเรียนก็เป็นนักเรียนจากโรงเรียนสตรีแห่งหนึ่ง

แต่ที่เขาสังเกตกันในคลิปก็คือช่วงที่ตบตี

ไม่มีเสียงห้าม มีแต่เสียงเชียร์และเสียงเชียร์เนี่ย ไม่มีค่ะ
เป็นลักษณะของการบอกให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้
จิกสิเอาโขกพื้นสิ
นี่เชียร์มวยหรือเชียร์ไก่ชนหรือเปล่า
คือเป็นคลิปที่ดูแล้วสะท้อนสังคมไทย

คอมันชก จะ ลาเล่นดีกว่า
มันอะ จิกหน้าดิ จิกหน้า ล้มดิ เอาให้ล้ม
แทกหัวโขก โขก โขก ต่อยหน้าด้วย ชกด้วย
มึงจะนิ่งเกินไป มึงชกอย่างเดียวเลย มาจับมือกันจบไหม จบเปล่าหรือจะเอาใหม่อีก ไป มีแล้วก็นี่

คนที่สวมเสื้อฟ้านะคะเดินมาถามแล้ว
จบไหมจบไหมถ้าไม่จบอีก
เอาต่อไหมคะ โอ้โห

ค่ะต้องขออภัยเพราะว่าเสียงมันจะหายเป็นระยะระยะมันมีคำหยาบอยู่ด้วยนะคะ
แต่แค่นี้ก็ฟังรู้เรื่องแล้วล่ะว่าอะไรกันบ้างนะคะ
ไม่ได้ดูเอเชียนเกมนะคะเอเชียนเกมจบไปแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็คือเพื่อนส่งเสียงเชียร์ตลอดเวลาเลย
คนที่ตบตีกันเป็นนักเรียนผู้หญิงทั้งสองคนเลยนะคะ
คนหนึ่งรูปร่างท้วมหน่อยอีกคนนึงค่อนข้างผอมนะคะ
ใส่ชุดลำลองจิกหัวการกอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่กลางสะพานข้ามคลอง
พักใหญ่เนี่ยเด็กนักเรียนหญิงที่รูปร่างค่อนข้างท้วมหน่อยเนี่ย
เป็นลักษณะของการเพลี่ยงพล้ำนะถูกผลักจนล้ม
แล้วคู่กรณีก็คือที่ผอมกว่าขึ้นคร่อมเลย
แล้วก็ตบเข้าไปที่ใบหน้าหลายครั้งทำตามเพื่อนบอกทุกอย่างเลย
เพื่อนบอกจิกสิต่อยทำตามหมดนะคะ
และสรุปสุดท้ายที่น่าจะเจ็บที่สุดก็คือการที่คนที่ผอมเนี่ย
จับศีรษะของคนที่ตัวท้วมกว่าเนี่ยโขกลงกับพื้นสะพานจนหัวแตกเลยนะคะ ข้างแตกกันเลย
จนสุดท้ายก็ต้องยอมแพ้กรรมการก็เข้ามาพูดคุยนะคะ
กรรมการเสื้อฟ้าเข้าไปพูดคุยและสุดท้ายสรุปยืนขึ้น
จับมือกันยุติปัญหา

และคลิปนี้นะคะเพื่อนเขาก็ถ่ายไว้
และมีการส่งต่อกันในสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมาก
คนที่ดูแล้วเขาก็ตรวจสอบช่วยกัน
ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ไหนนะคะ
พบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สะพานข้ามคลองชลประธาน
ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
สรุปแล้วนักเรียนทั้งสองคนนะคะ
เป็นนักเรียนมสามโรงเรียนสตรีชื่อดัง

เรียนอยู่ห้องเดียวกัน อยู่ห้องเดียวกันแท้ด้วย
เป็นเพื่อนกันด้วยเพื่อนร่วมห้องกันนี่นะคะ
มีนัดตบตีกันเคลียร์ปัญหาคาใจ
อันนี้เขาระบุแบบนี้นะเคลียร์ปัญหาคาใจ
มีเรื่องบาดหมางกันจากโรงเรียน
สรุปสุดท้ายก็ได้รับบาดเจ็บกันไปทั้งสองฝ่ายนะคะ
ต่อมาพอโรงเรียนนะคะหลังจากที่ได้ดูแล้ว
แล้วก็ทราบว่ามันเกิดขึ้นกับโรงเรียนของตัวเองเนี่ยนะคะ
ว่าเด็กนักเรียนหญิงทั้งสองคน
ที่ปรากฏอยู่ในคลิปเรียนอยู่โรงเรียนนี้จริง

ช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ซึ่งทางโรงเรียนหลังจากนี้ไป
เรียกผู้ปกครองของเด็กนักเรียนหญิงทั้งสองคนมาตักเตือน
ส่วนบทลงโทษจะมีการดำเนินการตามระเบียบวินัยของโรงเรียนต่อไปนะคะ

ครับเด็กทะเลาะวิวาสกันเราก็มีระบบฝ่ายปกครองนะครับ

หนึ่งก็เรียกนักเรียนมาสอบถามนะครับ
แล้วก็ได้ข้อมูลแล้วก็จะเรียกผู้ปกครองมาคุยกันนะครับ
แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนแล้วแต่หนักแต่เบาไปตาม

แต่อย่างไรก็แต่เด็กเกิดเรื่องวันอาทิตย์จึงเป็นวันหยุดตอนเย็น
เป็นดูแลของผู้ปกครองครับ
การดูแลอยู่หน้าที่ของผู้ปกครอง

นี่ไงเหตุการณ์ไม่ได้เกิดในโรงเรียน

ฉะนั้นอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง
แต่ว่าคือคลิปลักษณะแบบนี้ที่มันเกิดขึ้น
มันเหมือนกับทำให้สังคมของเรามันดูผิดเพี้ยนไปแล้วค่ะ
คือทำไมเกิดปัญหาบาดหมางกันเป็นเพื่อนกันพูดคุยกันไม่ได้

ต้องมีคนถ่ายคลิป การต่อสู้ขึ้นมาด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็มีการแชร์ในโลกโซเชียลแบบนี้นะคะ

อันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่ทำให้หลังจากนี้ไป
ถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เราจะตัดสินกันอย่างไร
เพราะว่าผอก็บอกว่ามันเกิดขึ้นในช่วงเวลา
ที่ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาเรียนมันเป็นวันอาทิตย์ แต่ผอ.อยู่นอก โรงเรียนด้วย ค่ะ อาจจะเรียกเข้ามาพูดคุยนะ แต่ทีนี้จะทำอย่างไร
แล้วถ้าบอกว่าเป็นหน้าที่ของผู้ปกครอง จะต้องถึงตำรวจไหมล่ะทีเนี้ย ก็นี่แหละค่ะ แต่จริงๆก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าถ้ายังเป็นเยาวชนอยู่
ครอบครัวก็สำคัญที่จะช่วยแก้ปัญหาไม่ให้เกิดแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ